คุณผู้ชมครับช่วงนี้เด็กยังปิดเทอมกันอยู่นะครับ
ต้องระมัดระวังนะเรื่องของเด็กกับน้ำ
เพราะว่าล่าสุดเด็กหญิงแปดขวบคนนี้
เดิมทีอยู่กำแพงเพชรแต่ว่าปิดเทอมมาอยู่กับคุณแม่ที่สุพรรณบุรี
แล้วไปเล่นน้ำกับเพื่อนครับแพร่น้ำของวัด
และเอื้อมไปจะหยิบผักตบชาวา
เอื้อมไม่ถึงพลัดตกจมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนนะครับ
นักประดาน้ำและเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยสุพรรณบุรีครับ
ลงน้ำค้นหาเด็กหญิงแปดขวบหลังจากจมน้ำไป
ที่แพท่าน้ำวัดดอนบุภารามอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้นี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะฮะ
แม่น้ำเส้นใหญ่อีกหนึ่งเส้นเลยนะครับแม่น้ำท่าจีน
แล้วก่อนหน้านี้ไปเจอกับเด็กชายหนึ่งอันนี้เป็นชื่อสมมุติอายุเจ็ดขวบ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าชวนเพื่อนๆ สามถึงสี่ คนมาเล่นกันที่แพท่าน้ำ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่ผู้หญิงอายุแปดขวบสมมุติว่าชื่อพี่นานะเด็กหญิงนา
ลงไปเก็บผักตบชาวาแล้วพลัดตกน้ำ
ในขณะที่เพื่อนอีกคนหนึ่งครับรุ่นพี่อายุสิบเอ็ดขวบเด็กหญิงบีชื่อสมมุตินะฮะ
บอกว่าเธอจะชวนน้องไปเล่นที่โรงเรียน
แต่น้องเนี่ยมาเล่นกันที่แพร่ท่าน้ำปกติมาเล่นกันบ่อย
แล้วปรากฏว่าจะลงไปเก็บผักตบชวาที่มันลอยอยู่ในแม่น้ำท่าจีนนะครับ
พยายามเอื้อมเอื้อมเอื้อมเอื้อมแต่เอื้อมไม่ถึงแล้วพลัดตกจมน้ำไป

เธอเห็นน้องลอยมาจากแพร่เลยวิ่งไปตามผู้ใหญ่ให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
พอวิ่งกลับไปดูอีกทีน้องจมหายไปแล้ว
แม่ของน้องครับคุณแม่รัตวันบอกว่าลูกเนี่ยมาเล่นน้ำที่ท่าน้ำตรงนี้เป็นประจำ
ที่ผ่านมาคอยห้ามคอยเตือนแล้วแต่ว่าลูกน่าจะแอบออกมาโดยที่แม่ก็ไม่รู้
ปกติน้องจะอยู่กับคุณตาคุณยายที่กำแพงเพชร
ช่วงปิดเทอมเลยมาอยู่กับแม่ที่สุพรรณบุรี
พอรู้ข่าวว่าลูกตกน้ำและจมน้ำหายไปเนี่ยตกใจมากเลย
สิ่งที่แม่ทำนอกจาก ยืนรอด้วยความหวังขอให้มีปฏิหาร
ขอให้เจอลูกอย่างปลอดภัยแล้วจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ฮะ แต่คือแบบก็บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นกันอย่างเงี้ย

ไปเล่นให้อยู่กับน้องที่ห้องเนี่ยแต่ว่าเขาก็บอกเขาก็อยู่นะ
เรียกเลยคือแบบเขาไม่อยู่ เพราะว่าถ้าเกิดมาเล่นของนี่น้องมาไงแต่ว่าหนูไม่ให้มาไงเพราะว่าน้องตาม
เจ้าหน้าที่ใช้เรือท้องแบนออกค้นหาน้องครับแต่ว่าก็ยังหาไม่เจอ
แม่น้ำท่าจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้ำค่อนข้างลึก
แล้วก็ไหลเชี่ยวกรากด้วยนั่นก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง
ค้นหากว่า หก ชั่วโมงครับสุดท้ายไปเจอร่างน้องอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ
นำร่างน้องขึ้นมาเป็นร่างที่ไร้วิญญาณน้องเสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อของน้องบอกว่ามีคนโทรไปบอกว่าลูกสาวจมน้ำเลยรีบเดินทางมาดู
ตลอดทางขอให้ลูกปลอดภัยภาวนาแบบนั้นแต่สุดท้ายต้องมารู้กับข่าวร้ายว่าลูกนั้นเสียชีวิต
เดี๋ยวทางครอบครัวก็จะส่งศพไปชนะสูตรต่อไปหลังจากนั้นก็จะรับร่างมาบำเพ็ญกุศล
และนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกำแพงเพชรเสียใจด้วยนะครับ
แล้วก็ให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะฮะเด็กกับน้ำนะครับ ค่ะ